แม้ว่าวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ สบคจะมีการประกาศ
ผ่อนปลนมาตรการ หก กิจกรรม หก กิจการ
ให้ประชาชนออกไปใช้บริการได้แต่ว่ายังคงพรกรฉุกเฉินอยู่
และหนึ่งในข้อกำหนดของพรกรฉุกเฉินก็คือการห้ามรวมกลุ่มกัน
ห้ามรวมกลุ่มกันเหมือนเดิมนะคะย้ำคำนี้นะคะ

เขาแอบไปเล่นน้ำกันนะคะอยู่ที่ท้ายเขื่อนลำเปล่า
คำว่าแอบเนี่ยไปเป็นร้อยค่ะเล่นน้ำบ้าง
จับกลุ่มปิ๊กนิกทานอาหารกันบ้างเจ้าหน้าที่ลงโอ้โห
วิ่งหนีกันเลยนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ

ครับขึ้นกันดีๆครับ เล่นน้ำกันไม่ได้
จากภาพส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นนั่นแหละนะคะ

ที่น้ำตกหาดแม่ยางท้ายอาคารผันน้ำเขื่อนลำเปล่ากาลสิน
หลังจากตำรวจสพลำปาวและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเมืองกาลสินได้รับการร้องเรียน
มีประชาชนเขาไปเห็นไงคะแล้วเขาก็ร้องเรียนไปที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนไปจับกลุ่มมั่วสุมเล่นน้ำ
ที่น้ำตกแห่งนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปค่ะพอไปถึงไปเจอนักท่องเที่ยวเป็นร้อย เล่นน้ำสนุกสนานเลยจับกลุ่มรับประทานอาหารตามร่มไม้ริมหาดไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วย
นายสมเจตเต็งมงคลเป็นนายอำเภอเมืองกาลสินบอกว่า
จากการตรวจสอบไม่พบ มีการนำเครื่องดื่มหรือสิ่งผิดกฎหมายเข้ามา
ก็ได้กล่าวตักเตือนไปและต่อจากนี้ไปนะคะ
มอบหมายให้ผู้นำท้องถิ่นจัดหาป้ายมาปักห้ามประชาชน
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำที่จุดนี้โดยเด็ดขาด
ฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมายไม่มีละเว้น
ไม่ใช่เฉพาะที่กาลสินเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะ
พื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอื่นตอนนี้ก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิมค่ะ